หลังจากที่สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า มันระบาดเนี่ยมีประเด็นนี้งอกมา
นายกรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องใหญ่เลยนะคะเป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบ
ถูกไหมมีการกักตัวแต่ทีนี้เนี่ยผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมของภาคตะวันออกเนี่ย
เขามาบอกบอกว่า มีคนเนี่ยซึ่งเห็นว่า
อันนี้ตามรายงานข่าวนะเป็นทหารด้วย
ไปเก็บค่าหัวคิวผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรม สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้มีการประชุมสภากลาโหมนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เมื่อวานนี้เป็นประธานการประชุมค่ะ ก็มีการสั่งการให้พลโทคงชีพตันตรวานิช
โศกระทรวงกลาโหมนะคะเป็นผู้ตอบคำถามแทน
ถึงกรณีที่กระทรวงกลาโหมมีการสนับสนุนสถานที่สเตจควารันทีน
ประเด็นนี้นายกบอกว่าต้องไปตรวจสอบขบวนการแอบอ้าง
เก็บเงินค่าหัวคิว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมที่จังหวัดชนบุรี
เรื่องนี้นะคะพลโทคงชีพยืนยันว่าไม่มีคนในกองทัพเกี่ยวข้องในการรับผลประโยชน์
และจากการพูดคุยกับนายกสมาคมธุรกิจโรงแรมภาคตะวันออกพบว่า
น่าสนใจนะคะพบว่ามีบุคคลดังกล่าวอยู่จริงอยู่ระหว่างการส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ
ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมว่าไอ้ขบวนการนี้มันไปเชื่อมโยงกับใครบ้าง
ต้องสาวไปถึงให้หมดนะคะนายกรัฐมนตรีกำชับให้เร่งตรวจสอบหาคนทำผิดโดยเร็วค่ะ
เช่นเดียวกับคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
บอกว่า เรื่องนี้เนี่ย ถ้าว่ามันเป็นเรื่องจริงขอให้คนที่มาร้องเรียนเนี่ย
นำหลักฐานมาร้องเรียนได้ที่ตนเองที่กระทรวงสาธารณสุขได้ตลอดเวลา
เชื่อว่าโรงแรมเนี่ยเขามีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วและน่าจะเก็บข้อมูลเอาไว้ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นใครที่ได้รับผลกระทบนะคะผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมต่าง
ท่านไปร้องเรียนได้ที่หมอหนูคุณอนุทินนะคะ
ส่วนนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยบอกว่า
เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่นะน่าจะทำกันเป็นขบวนการ
เพราะฉะนั้นแล้วนายกรัฐมนตรีในฐานะ ประธานสบค.
ในฐานะหัวหน้าสบคท่านต้องรับผิดชอบหาตัวคนทำผิด
ดำเนินการตามกฎหมายโดยเร็วเพราะกลุ่มสมาคมธุรกิจ
แล้วก็ กลุ่มสมาคมผู้ประกอบการการท่องเที่ยวของพัทยาเนี่ย
กับการที่เขากล้าออกมาเปิดหน้าชกแบบนี้เปิดข้อมูลแบบนี้
แสดงว่ามันต้องมีมูลมันต้องมีมูลหมาถึงจะขี้นะคะ
ไม่มีมูลหมาไม่ขี้เพราะฉะนั้นแล้วฝากนายกรัฐมนตรีด้วย
เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะการทุจริตอีกแล้วอะ
แล้วระบุว่าเป็นคนสีมีสีใช่ไหม มีสีด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่กังวลต่อจากนี้นะคะ
พรกรเงินกู้หลักล้านล้านบาทต้องตรวจสอบโปร่งใสนะคะ